จากเหตุฆ่าหนุ่มเร่ร่อนนะครับ
เพราะว่านุ่มเร่ร่อนคนนี้ถูกมือมีดแทงเข้าที่อกนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยอง
ตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
จากกรณีของหนุ่มเร่ร่อนถูกแทงเข้าที่หน้าอก
จนเสียชีวิตที่ลานหินขาวริมหาดแม่รำพึงก้นอ่าว
ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ขณะที่ตำรวจก็ทราบเบาะแสว่ามีคนร้ายที่เป็นกลุ่มวัยรุ่น
เขามากินเหล้ากันในจุดเกิดเหตุในคืนวันที่เกิดเหตุนั้นนะครับ
ก่อนที่จะขับรถหลบหนีไป
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาให้ข้อมูลกับตำรวจ
ว่าผู้ชายเร่ร่อนคนนี้คือเขาเร่ร่อนกันอยู่แถวนี้อยู่แล้วนะครับ

เห็นใครสูบบุหรี่จะเข้าไปแย่งบุหรี่ทันที
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็เอือมระอากับพฤติกรรมของหนุ่มเร่ร่อนคนนี้
แต่ก็ไม่มีใครอยากจะยุ่งเพราะเห็นเป็นชายสติไม่ดีนะครับ
แต่ว่ามาเกิดเหตุถูกแทงเขาให้
โดยเกิดเหตุขึ้นช่วงตีสามของวันที่สามกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดตำรวจสพเพสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ชื่อนายชนะภัยทวีสัตว์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
หลังจับได้ในบ้านพักในพื้นที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองระยอง
เพราะว่าตำรวจบอกว่าคงยังไม่ทันจะหนีออกนอกจังหวัดนะครับ
ก็เลยตามจับกลุ่มตัวในจังหวัดนี่แหละนะฮะ

ได้นำตัวนายชนะภัยไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ใช้เวลา สามสิบห้า นาทีก่อนนำตัวมาขอขมาศพในที่เกิดเหตุ
ท่ามกลางชาวบ้านและร้านค้ารถเข็นที่มาดูกันร้อยคน
เพราะว่าชาวบ้านด่าด่าคนก่อเหตุ
บอกว่าโอ้โหนั่นเขาเป็นชายเร่ร่อนสติไม่ดี

วันเกิดเหตุนายชนะภัยหรือว่าจ๊ะ
รับสาภาพว่าตัวเขาเองกับพวกประมาณ สิบถึงสิบสาม คน
ขับรถยนต์มาจอดที่สวนหย่อมนี้
มานั่งกินเหล้ากันในสาราในพื้นที่สวนหย่อม
โดยมีนายเปียคนเร่ร่อนอยู่ในพื้นที่ด้วย
เนี่ยนะภาพจำลอง เสื้อสีขาวเนี่ยคือในเปีย
ใช่ครับจากนั้นเพื่อนกลุ่มแรกของนายจ๊ะ
ทยอยกลับกันไปก่อนจนเหลือเพื่อนหกคน
แล้วนายจ๊ะได้เข้าไปหยอกล้อแห่นายเปียคนเร่ร่อน
ก่อนที่นายจ๊ะและเพื่อนที่เหลือกำลังกลับบ้าน
จู่นายจ๊ะได้วิ่งเข้าไปหานายเปียที่ยืนอยู่
แล้วใช้มีดจ้วงแทงเข้าไปที่ชายโครงด้านซ้าย
นายเปียหนึ่งครั้งจนนายเปียล้มลง
จากนั้นนายจ๊ะได้ขึ้นรถยนต์ไปกับเพื่อนหนีไป
ขณะที่เพื่อนอีกสองคนของนายจ๊ะยังอยู่ที่เกิดเหตุ
ก่อนจะวิ่งไปขึ้นรถยนต์ขับออกไป

เพราะนายจ๊ะบอกตอนนั้นนายจ๊ะสารภาพกับตำรวจบอกว่า
ไม่คิดว่านายเปียจะตาย
คิดว่าแค่บาดเจ็บเลยให้เพื่อนโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
กู้ภัยแล้วก็ให้โรงพยาบาลมารับไปนะครับ
โดยผู้สิทธิ์ข่าวของเราคือคุณกิติศักดิ์ได้พูดคุยกับนายต้อมทางมือถือ
นายต้อมทำงานอยู่ในโรงงานนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนของนายจ๊ะ
นายต้อมเพื่อนนายจ๊ะให้ข้อมูลกับทีมข่าว
บอกว่าเคยมากินเหล้าที่สวนหย่อมนี้
และเคยให้ของกินกับนายเปียเพราะนายเปียเป็นคนเร่ร่อน
แต่นายจ๊ะไม่เคยเห็นนายเปียมาก่อน
วันเกิดเหตุนะครับนายจ๊ะเข้าไปแห่นายเปียไปหยอกล้อนายเปีย
เพื่อนก็บอกกับนายจ๊ะแล้วว่าอย่าไปแห่นายเปีย
แต่นายจ๊ะไม่ฟังกระทั่งก่อเหตุแทงนายเปียนะครับ
ปกติแล้วนายจ๊ะเป็นคนก้าวร้าวอยู่แล้ว
ไม่ค่อยเชื่อฟังคนอื่นอยู่แล้วเพื่อนเตือนก็ไม่เคยฟังนะครับ
นางสาวสุพัฒน์การินแม่ค้าในพื้นที่เปิดเผยนะครับว่า
เห็นนายเปียอยู่ในพื้นที่มาประมาณสิบกว่าปีแล้ว
คือเป็นคนสติไม่ดีแหละแต่พูดคุยรู้เรื่อง
ไม่มีพิษมีภัยกับใครยกเว้นเรื่องของบุหรี่นี่แหละ
คืนเกิดเหตุเธอได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
บอกว่าอย่าทำอย่าทำก็คิดว่าเป็นการหยอกล้อของนักท่องเที่ยว
ก่อนจะเห็นว่ามีรถกระบะขับมาจอดแล้วนายจ๊ะรีบขึ้นรถ
แล้วกระบะก็รีบขับออกไปอย่างรวดเร็ว
และชายสองคนก็วิ่งไปวิ่งมา
กระทั่งมารู้ว่านายเปียถูกแทงเสียชีวิต
ก็ไม่รู้ว่าคนที่ก่อเหตุจิตใจทำด้วยอะไรนะครับ
ฆ่าได้แม้กระทั่งคนเร่ร่อน
และการมากินเหล้าทำไมถึงต้องพกมีดมาด้วยนะครับ
ก็ที่เธอบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงร้อง
เพราะว่าอาจจะเป็นเสียงนายเปียนี่แหละ
แต่ว่าตอนนั้นร้องด้วยความเจ็บปวดร้องหนี

ตอนหลังถึงมารู้ว่านายเปียคนเร่ร่อนผู้ชายถูกฆ่า
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหานายชนะภัยสองข้อหา

และพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะ

ก่อนนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพื่อนบางคนของนายจ๊ะก็บอกว่านายจ๊ะชอบเป็นอย่างนี้
และการที่ไปฆ่านายเปียเหมือนแบบเป็นการแสดงพลัง
แสดงอำนาจให้เพื่อนได้เห็นนะฮะ